ราคนนี้เลยเต้นไปเต้นมาว่าเมาก็เมา
สามีเนี่ยลดไปหลายกิโลแล้วนะมาดูว่ากี่กิโลคุณผู้ชมค่ะ
เจอคุณนุ้ยนะก็ต้องบอกว่ามีแต่รอยยิ้มทั้งความสวยประจักษ์ต่อหน้าเลย
มีแต่ความฮาคุณผู้ชมล่าสุดคุณนุ้ยเนี่ยก็หยุดความสนเอาไว้ไม่อยู่นะคะ
มาเต้นเอ็กเซอร์ไซด์อยู่บ้านค่ะ
ดูอาการค่อนข้างเคอะเขินอยู่เหมือนกันนะ
แต่คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่านี่ชวนกันเต้นบ่อยๆตอนนี้พี่ปอนน้ำหนักลดลงไป สิบสาม กิโลกรัม

แถมมาตรการป้องกันโควิดตอนนี้พี่นุ้ยก็จัดเต็มเข้มข้นนะ
พกเครื่องฆ่าเชื้อโรคไปไหนมาด้วยทุกที่เลยค่ะ
นี่ เออปอนผอมลง
ร้อยสามเหลือเก้าเจ็ดแล้ว จริงปะเนี่ย เออ เพราะอะไรครับ นี่ นี่ เดี๋ยวจะพาไปซื้อเสื้อใหม่แล้วนะอะปอนบอกไปเลย บอกคุณผู้ชมไปว่าบังคับเอา
ก็ออกกำลังกายด้วยกันครับก็ก็ดีครับตอนนี้ก็เต้นสัปดาห์สองครั้งครับ
นี่เป็นไงจากสเต็ปไม่ค่อยได้นุ้ยว่าเขาต้องเอาชนะตัวเอง
ตอนแรกๆก็แอบแอบมองเมียว่าแบบสเต็ปเป็นยังไงไม่กล้าถาม
หลังเริ่มท่านี้เต้นยังไงอะ
โอ้เดี๋ยวนี้เครื่องฆ่าเชื้อเขาทำเป็นเหมือนกระโปรงกระเป๋าเลยเนาะเออน่ารักดีนะคุณผู้ชมค่ะ

เมื่อกี้เหลือเก้าสิบเจ็ดเพียงแค่เต้นติ๊กต๊อกตามภรรยา
สุดยอดเลยเขาบอกแล้วนะคะว่าทำตามภรรยา
เชื่อภรรยาเนี่ยไม่ผิดหวังจริงจ้า

ถ้าจะมาเต้นออกกำลังกายแบบคุณปอนคุณนุ้ยนะ
สุขภาพร่างกายต้องแข็งแรงรวมไปถึงกระดูกกระเดี้ยวด้วย